คุณผู้ชมครับเช่นเดียวกับที่บรรยากาศวัดหนองกรุงศรีที่อำเภอนากลาง
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ญาติผู้เสียชีวิตมารับศพท่ามกลางบรรยากาศที่
โศกเศร้าเช่นกัน ติดตามการรายงานสดจากคุณภูริพัฒน์บุญนินนะครับ
รายงานสดจากวัดหนองกรุงศรีจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
เชิญครับ คุณณัฐพงศ์คุณวราพรครับบรรยากาศที่วัดหนองกรุงศรี
เวลานี้เรียกได้ว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอนากลางนั้นหลายร้อยคนทีเดียวครับ
ต่างทยอยเดินทางกันมาที่วัดแห่งนี้เพราะที่นี่เป็นวัดเดียวที่มีการนำศพของผู้สูญเสียทั้งยี่สิบศพ
ซึ่งมากที่สุดนะครับมาไว้ที่วัดแห่งนี้ภาพสดสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
จะเห็นนะคะว่ามีทั้งญาติพี่น้องของผู้สูญเสียเองรวมไปถึงชาวบงชาวบ้านที่อยู่ที่นี่
ต่างพากันมาที่วัดแห่งนี้เพื่อที่จะมารอยืนยันตัวตนของศพที่อยู่ที่วัดแห่งนี้
ซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบศพโดยเป็นศพของเด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชายสิบแปดศพ
และของผู้ใหญ่อีกจำนวนสองศพ
กำลังทหารจากค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยที่มาเป็นจิตอาสา
ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ในการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ของผู้เสียชีวิตทั้งยี่สิบราย
ซึ่งวัดแห่งนี้จะเป็นวัดที่มีการสวดพระอภิษฐรรมของผู้เสียชีวิต
ที่มีจำนวนมากที่สุดนั่นเอง
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ทันทีที่รถกู้ภัย
นำร่างของผู้เสียชีวิตมาถึงทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
ได้ช่วยกันยกร่างลงจากรถมาที่สาราภายในวัด
โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยเรียกชื่อของผู้เสียชีวิต
เพื่อเรียกให้ญาติรับรู้ว่าลูกหลานของตัวเองมาถึงวัดแล้ว
เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ญาติได้อยู่ใกล้ชิด
กับร่างอันไร้วิญญาณของลูกหลานตัวเอง
เพราะตั้งแต่เกิดเหตุมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้พบเจอกับลูกหลานเลย
โดยทันทีที่ญาติแต่ละคนเห็นลงศพของลูกหลานตัวเองนะครับ
โผล่เข้าโอบกอดร้องห่มร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า
เพราะแน่นอนว่าไม่ใช่เพียงครอบครัวของผู้สูญเสียเท่านั้น
แต่ยังรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ทุกคน
ยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้ภาพบรรยากาศที่วัดหนองกรุงศรีแห่งนี้
ไปด้วยความหดหู่และทุกคนเศร้าโศกเสียใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้า
ชมภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับ
หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำมาเอาโลงศพที่บรรจุร่างของผู้เสียชีวิต

จึงทำการประกาศเรียกชื่อของผู้เสียชีวิตแต่ละคน
เพื่อให้ญาตินำเอาเอกสารระบุตัวบุคคลของผู้เสียชีวิตเอง
รวมไปถึงเอกสารของญาติมาติดต่อ
พร้อมกับไปดูร่างของผู้เสียชีวิต
เพื่อยืนยันว่าใช่ศพของญาติหรือไม่
ซึ่งทุกคน ขออภัยครับ
ซึ่งทุกครั้งที่มีการยืนยันร่างคุณผู้ชมครับ
ทุกคนก็ร้องห่มร้องไห้เป็นลมล้มพับไป
ทำให้เจ้าหน้าที่ทีมพยาบาล
ต้องช่วยกันพยุงเพื่อไปประถมพยาบาลและพักผ่อนก่อนด้วย
วัดหนองกรุงศรีแห่งนี้ร่างของผู้เสียชีวิตที่นำมาประกอบพิธี
ส่วนใหญ่เป็นเด็กเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
โดยมีเด็กชายและเด็กหญิงจำนวนสิบแปดราย
ผู้ใหญ่อีกสองรายที่ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งนี้
จากข้อมูลที่ผมได้รับมาทั้งหมดจะมีการจัดพิธีศพนั้น

วัดหนองกรุงศรี ยี่สิบ ราย และวัดศรีสำราญอีก หก ราย
ขณะที่ศพของสิบตำรวจเอกปัญญานั้น
ตอนแรกจะนำมาเอาไปไว้ที่วัดนอกในพื้นที่อำเภอนากลาง
ไม่ได้เอามานำเอามาในพื้นที่นะครับ
และยังไม่เปิดเผยเรื่องของวัดที่จะใช้ในการทำพิธีศพด้วย
เพราะกังวลเรื่องของความสูญเสียของญาติผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั่นเอง
ซึ่งร่างของสิบตำรวจเอกปัญญานั้น
ผมได้รับรายงานนะคะว่าตอนนี้ ทางตำรวจนั้น
ได้ส่งกลับไปที่แผนกนิติเวชของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเช่นเดิม
เพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้มีตรวจ
ขออภัยครับได้สั่งการให้มีการตรวจสอบหาสารเสพติดในร่างกายอีกรอบ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทั้งชาวบ้านและจิตอาสาต่างต่าง
ช่วยกันตระเตรียมสถานที่ในการจัดเตรียมพิธีสวดอภิษฐรรมศพ
โดยในวันนี้จะยังไม่มีพิธีการใดเกิดขึ้นนะครับ
เนื่องจากจะเริ่มพิธีการในวันพรุ่งนี้
ที่เป็นพิธีการในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนั่นเอง
ซึ่งวันนี้เป็นการจัดเตรียมพื้นที่ทั้งช่วยกันกางโต๊ะ จัดโต๊ะจัดเก้าอี้จัดสถานที่ให้สวยงามที่สุด เพื่อจะใช้ในการจัดพิธี สาม วัน สาม คืนด้วยกัน แต่ละคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ในอาชีพที่ตัวเองถนัด
ใครมีแรงก็ช่วยกันยกเต็นท์กลางโต๊ะใครถนัดจัดดอกไม้ก็พากันช่วยจัดส่วนใครที่เป็นแม่ครัว
ก็ช่วยกันทำอาหารเลี้ยงแขกเหลือภายในงานในช่วงค่ำนั่นเองครับ

ในวันนี้จะยังไม่มีพิธีการใดเกิดขึ้น
ซึ่งพิธีการทั้งหมดจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้
ซึ่งบางส่วนนั้นคุณผู้ชมครับมีการนำกลับไป
ไปภายหลังจากที่ญาติทำการยืนยันไปแล้ว
จำนวน สองถึงสาม รายที่อยู่ตรงนี้นะครับ
มีการนำเอารถของลง

ส่งศพที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวน สองถึงสาม ราย
ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีการในการศพนั่นเองครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ